นายจิรพันธ์ห้วยแสนอธิการบดีมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์เป็นประธานเปิดงานมหกรรมประกวดควายลุ่มน้ำเปล่าครั้งที่หนึ่ง
ชูศักยภาพกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงควายในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมพัฒนาสายพันธุ์กระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างมาตรฐานควายกาฬสินธุ์ให้เป็นที่ยอมรับ
โดยการประกวดควายยังมีการส่งเข้าร่วมประกวดทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ตัวในรุ่นต่างๆ ทั้งควายไทย ควายลูกผสม และควายเผือกเพศผู้และเพศเมีย
อธิการบดีมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์เผยว่างานเกษตรแฟร์กาฬสินธุ์ปีนี้พิเศษที่เปิดให้มีการจัดประกวดควายลุ่มน้ำปาวครั้งที่หนึ่ง
ได้รับความสนใจจากประชาชนและนักท่องเที่ยวคึกคัก โดยเฉพาะควายที่เดินทางมาโชว์ตัว มีราคาสูงถึง สิบห้า ล้าน
ยังมีพ่อพันธุ์เดินทางมาโชว์ตัว ซึ่งภายในงานรวมมูลค่าเกือบร้อยล้านบาท
นับเป็นการรวมพลควายงามควายเงินล้านไว้ที่มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์
ซึ่งทั้งหมดถือเป็นเครื่องการันตีมาตรฐานควายกาฬสินธุ์ที่จะเป็นการสร้างเศรษฐกิจชุมชนให้เข้มแข็งต่อไป